เพราะนอกจากละครที่เล่นเป็นนี่เลยเจยอดดอยคู่หูนิรา
นอกจากจะงานปังละครอีกสามเรื่องแล้วเนี่ยแม่อ้วนยังถูกลอตเตอรี่นะคะ
ถูกแล้วถูกอีกทั้งฝันถึงผีทั้งงวดล่าสุดซื้อเลขทะเบียนรถเอาผาดที่โดนเฉียวก็ยังถูกอะคุณ

นี่ไงนี่ไงอันนี้แหละค่ะที่เขาถืออยู่นะคะ
ได้มาเป็นปึกเลยรวยแบบอัศจรรย์
ที่สำคัญใครห้ามแตะนะคะ
เพราะเชื่อว่าดวงของพี่อ้วนเนี่ยถูกสลักเอาไว้แล้ว
ห้ามใครโดดหูฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะคุณนะ สู้ค่ะ
เป็นยันที่เป็นของอาจารย์ทางพม่า
แต่งวดนี้ก็ได้นิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากอะไรมากมาย
ก็คือรถที่บ้านรถเอาผ่าที่บ้านนะครับขับไปมาโดนชน
มาโดนเฉียวพี่ก็เลยแบบว่าอะลองซื้อดูซิ
งวดหน้าอย่าลืมนะคะ ลงไอจงไอจีเผื่อตามพี่อ้วน คือ
คือเรื่องหวยเรื่องความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดวงใครดวงมันนะ
ไม่สอนให้งมงายนะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นการเสี่ยงโชคแล้วสนุกสนานสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ก็เล่นติดไปก็ได้เพราะว่า มันก็มีโอกาสถูกอะไรอย่างนี้เนาะ
พี่อ้วนก็บอกว่าให้เล่นแบบพอดีให้ซื้อแบบพอดี
ให้ตัวเองต้องเดือดร้อนที่สำคัญเขาเคยบอกไว้ในรายการเรื่องนี้ต้องข
บอกว่าต้องเป็นคนดีด้วยนะถึงจะแบบได้โชคได้ลาบอะไรแบบนี้กลับมา
อย่างนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยอย่างที่พี่แจ๊กกะรีนบอกว่าเดี๋ยวให้พี่อ้วนเนี่ยลงในโซเชียลจะได้ตามได้
แต่ต้องบอกว่าคนข้างก็ถูกนะคะคุณแจ๊กกะรีนนะคะ